จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยจัดเทศกาล
ก่อนที่ทั้งสองทีมจะฟาดแข้งกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ

เชียร์ลีดเดอร์กลุ่มผู้อัญเชิญ
พระเกี้ยวแห่งจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โดยจักรราชทนหงษาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลจุฬา
เปิดเผยว่าเป้าหมายในปีนี้คือต้องเป็นแชมป์
ไม่ว่าจะเป็นพันศาเหมิบูรณ์รวมทั้งธิติพันธ์พ่วงจันทร์
บางรายก็ต้องดูว่าสโมสรจะปล่อยตัวมาหรือไม่
โดยจะประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการในช่วงใกล้การแข่งขัน
ฟุตบอลประเพณีปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ
แข่งขันกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่สนามสุพัชลาศัย
โดยปีที่แล้วเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง

ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ
เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้ออกกำลังกาย

โดยน้องที่มีอายุระหว่าง สี่ถึงสิบห้า ปี
สามารถรับลูกฟุตบอลได้คนละหนึ่งลูก

ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา